รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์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

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
คุณเชื่อเรื่องของ ไหม เชื่อ เพราะว่าเขาพูดกันมาแต่โบราณโบราณเรื่องของว่านี่แรงมาก
เราจะบอกว่าแขกรับเชิญของเราเป็นวัยรุ่น เจ้าชู้ หน้าตาดี อืม คือมันเป็นเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อนะ
ว่าวัยรุ่นเนี่ยจะเหมือนกับมาโดนเรื่องราวที่เหนือเหนือเหตุผลเหนือธรรมชาติ
และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมพี่ เล่นเฟซบุ๊กรู้จักกัน อยู่มหาลัยเดียวกัน อืม
วันดีคืนดีมาเจอกันไม่ถึงหนึ่งคืนชีวิตแทบตาย เพราะว่าโดนผู้หญิงคนนั้นทำของใส่
เวลาคุณชนเหล้ากับใครคุณไปกินอาหารคนแปลกหน้าคุณจะมั่นใจได้ยังไงว่า เขาเหล่านั้นไม่มีอะไรติดมาด้วย
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะจะมาเล่าประสบการณ์ให้ได้ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์
ขอต้อนรับคุณจักริดสายเชื้อครับ
สวัสดีครับ คุณจักริดหรือว่าคุณปานนะครับเป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดีมากนะฮะ
เชิญนั่งครับ อายุเท่าไหร่ครับป่านครับ

ปี ใช่ครับ ไปโดนของตอนไหนเพิ่งเด็ก
ยังเชื่อเรื่องของอยู่อีกเหรอ?

แต่พอที่ที่รู้ว่าโดนอะ
คือวันวันนั้น

ห้าร้อยห้าสิบเก้าหรือเปล่า ห้าเก้า

ที่ที่ผมไปโดนคือไปเที่ยวไปกินเหล้ากับเพื่อน
แล้วทีนี้คือมันมีผู้หญิงคนนึงที่อยู่ในมหาลัยเดียวกัน
คือผู้หญิงคนนี้ ก็คุยเฟสกันปกติ

ใช่คือเป็นรุ่นน้องที่อยู่ต่างคณะ
คือก็คุยกันปกติก็คือมีหยอกล้อบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้

แล้วบังเอิญไปเจอกับน้องเขาพอ เห็นกันปุ๊บ
โอเคอะ มาเหรออะไรประมาณนี้เขาก็เลยเดินมาหาเรา
เดินมาหาเรากับเพื่อนเราขอมานั่งด้วยขอมาชนแก้ว

ใช่ใช่ขอมาชนแก้วขอเอามานั่งข้าง
เอาถั่วมาป้อนเอาเบียร์มาป้อน

เคยเจอแต่ไม่ได้ระยะประชิดขนาดนี้

แต่ครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็น เป็นระยะใกล้ชิด

พอเที่ยวเที่ยวเสร็จว่าจะไปต่อ

แล้วถามน้องเขาว่าน้องจะไปต่อไหม

แล้วทีนี้ พอ พอไปเสร็จก็เหมือนคนเที่ยวผับปกติ

แล้วทีนี้ขับมาได้ประมาณสักระยะหนึ่ง

แล้วทีนี้ ส่งเสร็จ ขับออกมาได้ประมาณสามร้อยเมตรเพื่อน

ทำไมหน้ามึงอยู่เป็นหน้าผู้หญิง

มันมีผู้หญิงนั่งอยู่ในรถกับผมด้วย
อยู่ในรถตอนผมขับกลับออกมา

ผู้หญิงที่เรารู้สึกว่าเขาตามมาเนี่ยรูปร่างเป็นยังไง
เป็นเหมือนเป็นคนผอม

แต่จะเอาปิ่นมีปิ่นปักผม

มีปิ่นปักผมแล้วก็มีชุดเป็นชุดยาวเหมือนมีอะไรลูกปัดอะไรปักเต็ม

เห็นจากตำแหน่งหลังรถแสดงว่าคุณต้องมองที่กระจกหลัง

ผู้หญิงตาโต ผอม ตาโตหน้าหน้าออกจะสวยบ้างสวย
สวยสวยใน ระดับหนึ่ง ดูดุไหมหรือดูใจดี
ตาจะดุแต่ทำหน้าเฉยตาดุตาดุมากเลย

มองที่คุณเขม็งเลยจ้องคือคุณก็มองกระจกเขาก็มองคุณอย่างนี้ คือแล้วทีนี้ผม
ผมมองไปครั้งเดียวผมหันหันมาผมก็ไม่มองอีกแล้ว

เพราะว่าในใจเรากลัวไหมเราเรากลัวเราคิดไปเองด้วย
แล้วเด็กที่มาป้อนถั่วเธอนั้นกลับบ้านไปแล้ว

ตอนกลางคืนแม่บอกว่า เดี๋ยวแม่ไปดูดวงให้
เพราะว่าแกจะมีหมอดูคนหนึ่งที่แกที่แกนับถือ
แล้วแกบอกว่าคนหมอดูคนนี้แม่น

โทรกลับมาว่าโดนของ
แกบอกว่าโดนของแต่ของยังไม่เข้าตัว
เพราะว่าเหมือนมีอะไรคุ้มกันอยู่
เขาบอกให้ไปทำบุญให้ปฏิบัติธรรมสามคืน

โอเคผมก็เลยวันนั้นผมไปเตรียมหาซื้อของ
เพื่อที่จะเตรียมปฏิบัติธรรมสามคืน

บอกว่าขอปฏิบัติธรรมสามวันสามคืน

คือวัดป่าครับวัดป่าแถวบ้านนอกอะ
มันจะเป็นกุฏิกุฏิ
แต่ละกุฏิอยู่ห่างกันประมาณยี่สิบเมตรสามสิบเมตร

ผมก็เลยกุฏิกุฏิของคนเดียว

คือคืนแรกมันรู้สึกแปลกแล้วเพราะว่า
ตอนนั้นทำวัดเสร็จประมาณสามทุ่ม

หอนทั้งคืนหอนแบบประมาณหนึ่งชั่วโมง
หอนไม่หยุดเลยเพราะว่ามันจะมีหมาประมาณสี่ห้าตัว

คือวิ่งหอนอยู่รอบกุฏิ

คือกุฏิผมมันจะห่างจากครูบา
อีกท่านหนึ่งที่อยู่ประมาณสักสี่สิบเมตร

คือผมก็เลยวิ่งไปหาท่าน

เขาบอกว่าหมาหอนไม่ได้หอนปกติกลัว

ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันหอนยังไงแต่คือ
คือมันยังไงคือมันหอน มันหอนเหมือนในทีวี

แต่มันจะหลายตัวทั้งเห่าทั้งหอน

มันเหมือนมันหอนแข่งกันมากกว่า อ่ามันมันหอนแข่งกันคือมันอยู่ เออเออเออ
แต่มันอยู่บริเวณกุฏิผมหมดเลย

ทั้งที่ก่อนก่อนนอนผมเป็นคนกลัวตุ๊กแกอยู่แล้ว

ผมนอนไม่ได้ขอกลับไปนอนบ้านแล้วตอน

คือเราเป็นคนที่แม่บอกว่าเออโดนของไหมแล้ว

ถ้าเลือกที่จะปฏิบัติธรรมแล้วต้องอยู่วัด

งั้นก็ไปนอนในกุฏิของครูบา

ส่วนอีกสองวันต่อมาปกติ
พอมันเริ่มผิดปกติวันที่

ของวัดฉันเนาะ ก็คือสามคืนเรียบ

เริ่มมีอาการ เหมือนคนเจ็บท้อง

ท้องแปลกเหมือนมีอะไรมาจิ้มท้อง

จิ้มจิ้มเหมือนมาจิ้ม บริเวณไหนฮะ

ใช่ครับบริเวณนี้หมดเลยทั้งหมดเลย
กรดไหลย้อนหรือเปล่า ไม่ครับคือ

พอเจ็บท้องมาก

ตอนนั้นก็มีแฟน

เพราะว่าตอนนั้นเจ็บมากเจ็บแบบทรมานอะ

กินยาในเมื่อมันเจ็บอย่างนั้น กินแล้วกินตั้งแต่สามทุ่มแล้ว

กิน พวก แม่บอกอ่าลองเอาพระมาห้อยดู แล้วทีนี้ก็เลยให้ให้แฟนเอาพระมาห้อยแต่มือมือผมเนี่ยมันหงิกอย่างเงี้ย มันหงิกเลยนะมันไม่เอา แล้วคิดยังไงถึงจะต้องเอาพระมาห้อย อุ้ย
แล้วมันเหมือนมีอะไรแทรกเข้ามาในร่างกายผม
บอกว่า มันจะร้องไห้ตลอดเวลา
จะร้องจะร้องทั้งผมเจ็บ
มันไม่ได้อยากร้องแต่คืออยู่มันจะร้อง

คือมันเจ็บขนาดทรมานมาก มันทรมานมาก
แล้วทีนี้คือผมก็เลยพูดแทรกขึ้นมาว่า

เพราะว่าห้องตรงข้ามจะมีผู้ชายสองคน
เขาก็จับมือล็อกให้ใส่พระ

เอาพระมาคล้องแล้วมือหงิก
ให้คนข้างห้องข้างบ้านมาช่วย

ใส่สร้อยก็ยังไม่หาย

ให้ทางแฟนเนี่ยโทรไปหาแม่เหรอฮะ

ใช่ครับแม่แม่โทรไปเช็คกับหมอดูว่า

คือเขาบอกว่าของเข้าตัวแล้วแก

เพราะว่าเราไปทำบุญให้มันมากเกินไป

คือน้องมาจากหอพักที่มหาสารคาม

ทำไมต้องมาเยอะขนาดเพราะอะไร คือ แฟนจะเป็นคนขับรถ

ผู้ชายสองคนประกบข้างล็อกแขนไว้

มันเจ็บมันเจ็บท้องมันทรมานมันแบบเหมือน

จากมหาสารคามมาร้อยเอ็ดกี่ชั่วโมงฮะ

คือกินยากินยาไปแล้ว
ให้มันหายมันไม่หาย มันไม่หาย
คือมันยิ่งทวีความรุนแรงไป

แม่เขาบอกความผูกพันระหว่างกับแม่ลูก
แม่ก็เริ่มสังหรณ์ใจ

คือวันนั้นตอนเช้าแม่ไปใส่บาท

ตอนนั้นคืออยู่พระก็เดินไปเลย

ครับนะฮะแต่ตัวคุณเองเนี่ย
พอรุ่งเช้าหลวงพ่อมาดูอาการให้

แกจะสวดคาถาอะไรของท่านไม่รู้

อาบน้ำมนต์แล้วก็จะมีไม้อันเล็ก

จี้หลังคือตอนนั้นยังเจ็บท้องยังกระตุกท้องอยู่

เขาทุบแรงไหมเขาทุบแรง ก็แค่นั้นเอง แกเคาะอย่างเงี้ย แค่นั้นแล้วก็

แล้วมันจะมีอยู่ในคลิปหนึ่งที่

กับเส้นผม มีไหมมีเห็นไหม ใช่ครับ ไม่

น้ำมันเป็นคราบน้ำมัน ใช่ครับ เป็นคราบน้ำมันเลย แล้วก็เส้นผม มาเลย

แล้วคือตอนนั้นคือท่านก็
ให้เราไปนอนในบ้านผมก็นอนรออยู่บ้าน

มันมีเสียงอะไรกล้องอยู่ในหัวคุณก่อนไหม

ได้

ฮะ
คุณมาเจออาจารย์คนที่ทำพิธีให้คุณ

ความรู้สึกคุณตอนนี้เหมือนกับยังขวัญเสียอยู่
ความรู้สึกคุณตอนนี้เหมือนกับยังขวัญเสียอยู่

เหตุการณ์นี้ยังยังยังติดอยู่ในใจคุณตลอด

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮล

Gen แล้วคือตอน
คือท่านก็ให้เราไปนอนในบ้าน
ผมก็นอนรออยู่บ้าน แต่อาการมัน
หาย ไม่หายไม่หายมันหนัก
กว่าเดิมมันยิ่งหนักกว่าเดิมแล้ว

ทั้งคืนพอแม่มาถึงประมาณช่วงช่วงบ่ายแก
จะมีป้าแถวบ้านคนหนึ่งแกบอกว่า
มีอาจารย์คนนึง แกเก่งในเรื่องคุณสัยถอนคุณสัยเป็นห่มขาวนุ่มขาว
คือแกก็พอได้รับโทรศัพท์แกบอกว่าเดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวแกจะรีบมา
ก่อนที่อาจารย์คนนี้จะมาเนี่ยอาการคุณหนักขึ้น
หนักขึ้นครับหนัก ขึ้นหนักขึ้น มากเลย อืมอืม

ร้องแรงกว่านั้นร้องยิ่งกว่านั้นเจ็บยิ่งกว่านั้น
คือมันเหมือนว่ามันไปกระตุ้นมันว่าเหมือนไปท้าทาย

พอท่านมาถึงท่านก็ให้หันหน้าออกหน้าบ้านนั่งอยู่ในบ้าน
ทำพิธีทำพิธีท่านก็สวดเป็นชั่วโมง
ท่านก็ถามพยายามที่จะถามเราเราพยายามที่จะตอบแต่เราตอบไม่ได้
เรานั่งก้มหน้าอย่างเดียวเราอยากมองหน้าท่านแต่เรามองไม่ได้

แล้วทีนี้คือมันเหมือนเราเจ็บท้องเราเจ็บเราก็ลอง
แล้วท่านนั่งอยู่ตรงไหนตรงข้ามเรา ต่อหน้าเราประมาณเนี้ย
คือนั่งกันอย่างนี้ประจัน หน้ากันเลยถูกไหมฮะ ใช่ครับประจันหน้ากัน

แล้วจะมีช่วงหนึ่งที่อาการมันกำเริบขึ้น

ตอนนั้นผมเนี่ย กำลังจะจะไม่ไหวแล้ว

งั้นก็ ปล่อย
ปล่อยเลย ให้มันมาพูดคุย
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

คลิปหนึ่งนะคลิปอะ เนี่ย

ใช่ไหม ใช่ครับ รู้สึกตัวเองไหมตอนนั้น

อยากเงยหน้าขึ้นมาแต่ทำไม่ได้
คือมันจะก้มอยู่ตลอดเวลา ใช่ครับก้มอยู่ตลอด

แล้วคือตอนที่แกเคาะเคาะสามจังหวะสุดท้ายแกบอกให้ออกไป
ประมาณเหมือนเป็นเสียงแบบคนแก่มาพูด

ก่อนที่จะได้ยินเสียงพวกนี้มันมีเสียงอะไรกล้องอยู่ในหัวคุณก่อนไหม

ถ้ากูไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้
ถ้ากูไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้

แต่คือมันแว่วๆในหูข้างในหูเลย

ที่ผมจำได้เนี่ยจะมีไอ้ที่ทุบหัวที่มันสารน้ำมนต์

แล้วแกก็จะมีมีดมีดอะไรสักอย่างหนึ่งของแก

อาจารย์ถามว่าเป็นใครมาจากไหน
เป็นใครมาจากไหนมาทำทำไม
แล้วแล้วในตัวเราคือเราเรารู้เรื่อง

นั่งฟังเหมือนว่าเหมือนคนที่สามนั่งฟัง
ทั้งทั้งที่ตัวเราเป็นคนนั่ง
แต่คือแต่แต่ตัวเราเนี่ยไม่ได้ตอบ
มีแต่ร้องไห้ร้องไห้อย่างเดียวนั่งร้องไห้

จนอาจารย์บอกว่าถ้าไม่บอกถ้าไม่ตอบ

อันนั้นแหละมันถึงเป็นที่มาของคลิปเมื่อกี้นี้

ตัวคุณเองเห็นบอกว่าคิดว่าตอนนั้นคุณตายแน่แล้ว คิดคิด
คิดเลยครับคิดว่ายังไงไม่รอดแน่

คือด้วยความที่ว่ามันทรมานมันเจ็บมาก
เห็นบอกมีพูดกับพ่อกับแม่ด้วย

ใช่ครับคือไม่ไหวแล้วคือ
คือตอนนั้นร้องไห้ร้องไห้คือเรารู้ตัวเองว่าว่าเราร้องไห้แล้ว
คือตอนนั้นคือมันมันเหนื่อย

พ่อบอกว่า ทนเอาหน่อยเดี๋ยวก็หาย
แกบอก เดี๋ยวอะไรมันก็ดีขึ้น

เวลานั้นคุณพ่อคุณกับคุณแม่คุณ

พ่อเนี่ยคือ พูดได้แค่นั้น

ความรู้สึกคุณตอนนี้เหมือนกับยังขวัญเสียอยู่

เหตุการณ์นี้ยังยังยังยังติดอยู่ในใจคุณตลอด

ประมาณพอพอผ่านคืนนั้นไปได้ อืม

เพื่ออาบเพื่อกินเจ็ดวัน
แกบอกว่าถ้าอาบน้ำมนต์เสร็จหมด

เดี๋ยวแกจะมาดูอาการอีกที

แต่ถ้าด้านด้านคุณสัยแกบอกว่า
มันพยายามที่จะทำเราอยู่ตลอดเวลา
ทั้งที่เราไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรบ้างกับเรา

เบลอเบลอนั่งเหม่อ เครียด

คือแม่เรียกอยู่ข้างหู

เห็นตอนนั้นบอกว่าห้ามออกจากบ้านเลยกับข้าว
ก็อย่าไปซื้อต้องทำกินเอง
ห้ามกินของนอกบ้านโดยเด็ดขาด

ให้กินน้ำที่ผสมน้ำมนต์ ห้ามออกนอกบ้าน ในเวลาหนึ่งเดือน
ให้กินกับข้าวที่ทำเอาเองห้ามไปซื้อกิน
ห้ามกินของเหลือพูดง่ายห้ามกินของที่แบบเขาเหลือไว้
วันผ่านไปจะเป็นยังไงฮะเจ็ดวันผ่านไป

อยู่ที่บ้านยังอยู่ที่บ้านคือท่านมาอีกรอบหนึ่ง
ท่านมาสวดเป็นสวดตายให้

มันเหมือนว่ามันอยู่ในตัวเราแต่มันอ่อนแรง
ท่านบอกว่างั้นสวดเป็นสวดตาย
ท่านก็ให้จับจับนอนที่ไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า

มีผ้าขาวกับไข่ กิ้งบนตัวเรา
เอาผ้าขาวคุมคุมทั้งหัวเลยทั้งเท้าเลย
แล้วก็มีไข่กิ้ง
แล้วทีนี้คือท่านก็สวดสวดสวดสวดแล้วก็ท่านก็ค่อยดึงผ้าออก
ดึงผ้าออกแล้วก็เอา
มันเหมือนมีอะไรฟึ๊บลงปลายเท้าไปเลย

พอท่านมาสวดเป็นเหมือนเหมือนคนละชีวิตที่กลับมาเลย

พูดง่ายตอนนั้นว่าเออรอดแล้วรอดแล้ว

ปกติแล้วท่านสวดเสร็จท่านก็บอกว่า
เนี่ยให้ระวังตัวเองห้ามไปกินของของคนอื่นอีก
รู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนทำ
ถามว่าไปกินของใครมาล่ะวันนั้น

ตอนนั้นนี่นะคือเดือนหนึ่งที่คุณพักฟื้น

คือไม่มีอาการไม่มีอะไรเลย
คือเราเหมือนคนใช้ชีวิตปกติอะครับ
เราไม่มีอาการเราไม่มีที่ว่าเราจะเจ็บท้อง

ก็จะมีแผ่นแผ่นทอง

เวลาไปนอนที่ที่ต่างที่ไม่ใช่บ้านตัวเอง

คือถ้าไปนอนที่อื่นคือผมจะเอาไว้ที่ที่ผมพัก

แผ่นหนึ่งครับแล้วก็จะมีพระที่นี้
นี้คือผมจะเอาไว้ในย่ามแล้วก็เอาไว้หิ้งพระเลย

ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนิดนึง
ก็เห็นขนาดว่ากลัวมีของดีขนาดนี้แล้วนะครับ

ยังถึงขั้นที่ว่าเวลาจะทานอะไรจะดื่มอะไรต้องเอาลอดใต้ขาก่อน
คือ เราเข็ดไงครับเราเข็ดว่าเราเจอมาแล้ว
เราเจอมาแล้วคือใครก็ช่างที่เอาอะไรมาให้เรากิน

ถ้าเราไปร้านเหล้าปุ๊บถ้ามีคนเอาแก้วมาให้เรากิน

ถ้าเราแก้ว มาแล้วเรากินเราปฏิเสธได้เราก็ปฏิเสธไปก่อน อ๋อ
แต่ถ้าคนที่รู้จักกันโอเคเอาเพื่อนฝูงให้เรากิน

แล้วเขาไม่เหมือนกับไปดูถูกเขาเลยแบบเอารอยเขาเห็นอย่างเงี้ย
ทุกคนที่ที่รู้จักผมเขาจะรู้ว่าผมโดน

แต่เรื่องแบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นกับผม

ไม่เคยเชื่อว่าจะมีของเข้าตัว

มีเหล็กออกมามีตะปูออกมา

เหมือนท่านดูว่า ตัวเราเนี่ยเหมือนแบบมันไม่ปกติอะ ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังแบบเป็นคนที่แบบงงงงวยงวยแบบ
นึกอยากจะทำอะไรก็ทำเป็นคนแบบเหมือนแบบแปลกๆอะเป็นคนนิสัยแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยท่านก็บอกเออเออมันมันมันมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
ก็ปรากฏว่านัดวันกันก็ไปไปไปที่วัดท่าไม้เนี่ยนะฮะขออนุญาตเอ่ยชื่อกันแล้วกันนะฮะ
ไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า ท่านก็ให้ใส่ผ้าขาวม้าตุล แล้วก็ไปนั่งอย่างเมื่อกี้เลย
เพราะเราไม่เชื่อ แต่ที่ไปนั่งอยู่นั้นน่ะคือแค่รู้สึกว่า
เอาไงก็เอาไม่เป็นไรหรอกคือแบบเราก็เหมือนกับมีสัมมาคารวะ

ท่านก็เอาดอกไม้เป็นดอกพวงมาลัยที่คนเอามากราบไหว้เนี่ย
ท่านก็เอามาขยี้ขยี้ขยี้แล้วท่านก็โยนลงไปในตุ่มน้ำอันใหญ่ๆอันหนึ่ง
เสร็จท่านก็ ทำคาถาอะไรท่านก็ไม่รู้ผมก็นั่งก้มมือก้มอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บท่านก็เอา ถังนะฮะ ตักน้ำ
แล้วลาดบนหัวผม ครั้งแรกผมก็เฉยๆว่าไม่เห็นมีอะไรตักครั้งที่สอง ก็ผมก็ เฉยๆ
ตักครั้งที่สามลาดปุ๊บเชื่อไหม ผมว่าอ้วกเนี่ย พุ่งออกมาอย่างเงี้ยปื๊ดออกมาอย่างเงี้ย
แล้วเป็นสีเป็นสีไอ้เหมือนสีมัน
ที่คนเคี้ยวแล้วทิ้งอะเหมือนสีปูนอะลาดอีกออกอีกลาดอีกออกอีก
ออกอยู่อย่างเงี้ย ออกจนเหนื่อยอะออกจนไม่ไหวอะ จนผมต้องแบบ ไม่ไหวผมก็พอครับพอพออะไรเงี้ย
แล้วผมก็เลยบอกว่าท่านก็บอกพรุ่งนี้มาอีก มาแต่ท่านไม่อยู่ แล้วมาไหม
ท่านไม่อยู่เสร็จปุ๊บท่านก็ให้พระอีกรูปหนึ่งเอาถังเนี่ยตักน้ำแล้วลาดผม
ทำไม่ออกปกติไม่มีอะไร นิ่งเลยผมก็อืมไม่มีอะไรหรอก พรุ่งนี้มาอีก
วันที่สามเดี๋ยวท่านจะมามาอีกสามวัน ผมก็ไปอีกวันที่สาม วันที่สามต้องมาอีก
ก็นั่งเหมือนเดิมอันนี้ท่านมาตอนแรกจะให้อาจารย์คนคนเดิมที่ที่ทำวันที่สองทำให้
ปรากฏว่า ท่านมาพอดี ท่านก็ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวท่านจัดการเอง
ท่านก็ทำเหมือนเดิมเลยเอาดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยที่คนมาไหว้แล้วโยนลงไปแล้ว
ท่านก็ตักน้ำละขันแรกพุ่งเลยแปดออกมาเป็นเหมือนเดิมเลย
สุดท้ายท่านบอกว่าจงจำไว้ว่าของบางอย่างเนี่ยมันเข้าทางไหนมันออกทางนั้น
แล้วก็ไปคิดดูแล้วกันว่าไปทำอะไรมาไปกินอะไรมาหรือไปทำอะไรมา
คือมันเข้าทางไหนมันออกทางนั้นบางทีในหลักวิทยาศาสตร์ผมอาจจะสำลักน้ำก็ได้ไง
แต่มันคงสำลักไม่ได้เยอะสามวันสามคืนขนาดนั้นหรอก
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ ว่า วันที่สองไม่เป็น วันแรกเป็นวันที่สองไม่เป็นวันที่สามเป็นอีก อะ ก็แล้วแต่ คุณจะเชื่อ เออ

ตัวคุณเองถ้าไม่เจอกับตัวจะเชื่อไหม
ผมไม่ค่อยเชื่อนะเรื่องพวกนี้แต่พอพอมาโดนกับตัวเองเชื่อแล้ว
สองโลกนี้คือ มันอยู่ในโลกเดียวกันแต่แค่คนละ มิติแค่นั้นเอง เส้น

แกบอกว่าห้ามไปหอเดิมเพราะว่า

บอกว่าถ้าเผื่อมันรออยู่ตรงนั้นแล้วมันจะเข้าอีก
ย้ายออกมาได้ประมาณสักแปดเดือนเจ็ดแปดเดือน

เพราะว่าหนึ่งคือหอนั้นคือราคาถูก

วันที่สี่กรกฎาคมของของปีหก ศูนย์ปีหกปีหกศูนย์
มันเป็นอาการเดิมเจ็บท้องเหมือนมีคนจี้

ใช่วันรุ่งขึ้นหายเลย

ไม่คือก็ก็ยังอยู่ยังอยู่หอนั้นคือ แต่อาการมันหาย ยังไงนะเออหายไป

ก็ เป็นอีก เป็นอีก เป็นไง เป็นอีก

ปวดท้องเหมือนปวดหัวตลอดเวลานอนคุมโปรงทำอะไรไม่ได้
ไปโรงพยาบาลหมอว่าไม่มีอะไร
แล้วถามอาจารย์ไหมอาจารย์เขาว่ายังไง

ท่านบอกว่าก็สวดมนต์ทำบุญปกติ
ทุกวันนี้ยังอยู่คอนโดนั้นอยู่ไหมอยู่

หลังจากแก้คุณสัยได้ประมาณสักเดือนกว่า

ไปเจอโต๊ะถัดกันประมาณสักสามโต๊ะ

ผมเดินไปหาที่ตัวว่าทำอย่างนี้ทำไม

เขาบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเขาก็เดินหนีเลย

แล้ววันนั้นเพื่อนเขาก็พากันกลับหมดเลย

เพราะว่าคือตั้งแต่ผมเข้าเข้าวัด

มีใครบอกคุณนะว่าสิ่งที่คุณกินเข้าไปมันคืออะไร

เส้นผมผีไตโหง หรือเป็นอะไรยังไงหรือเปล่า

แต่ผมไม่ได้ถาม ไม่อยาก คือไม่อยากรู้แล้ว

เพราะว่าความเจ้าชู้ของคุณ มีส่วน มีส่วนครับ คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าของทั้งหมดมันเกิดมาจากโซเชียลเน็ตเวิร์ก อาจจะมีส่วนได้เพราะว่า
คือเราเล่นเฟซบุ๊คเราก็ไปคุยกับเขา

จะให้มันส่งผ่านทางไหนก็คงไม่ได้
คือถ้าเราไม่ไปเจอเจอเขาในวันนั้น

มักจะไปเกิดขึ้นกับคนที่อายุมากหน่อย

นี่ยี่สิบสองประสบเรื่องแบบนี้

แต่แน่นอนนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้
ต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ

ที่วันนี้แวะเวียนมา ขอบคุณครับ ช่วงหน้ามูขั้นเทพ วันนี้เขาจะออกนอกสถานที่นะฮะพา ทำไมฮะ
ไปมูให้แบบว่าทะลุทะลวงเลยที่ไหน

พามาที่วัดพระธาตุฮาริพุชัยจังหวัด

ตรงนี้แต่ก่อนเคยเป็นที่ประทับ
หรือเป็นพระชวังส่วนพระองค์ของพระแม่เจ้าจามเทวี

รับรองว่าจะกลับไปร่ำรวยและโชคดี ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย เซฟทีคัทสมาร์ทตัดก่อนตายเตือนก่อนวาย

สวัสดีครับผมรักเลขานิเทศนะครับ พามาที่วัดพระธาตุหริภุญชัย
จังหวัดลำพูนวัดนี้ผมผูกศรัทธามาเป็นสิบสิบปี
ของพระแม่เจ้าจามเทวี แล้วก็ในการต่อมา
สมัยพระเจ้าอาทิตยราชก็ได้เอาวังนี้ยกให้เป็นวัด
ที่อย่างนี้เคยมี พุทธพยากรตามตำนานพระเจ้าเรียบโลกว่า

แล้วก็พระราชทานเกษาธาตุเอาไว้ใส่ไว้ในกระบอกไม้ไผ่จมอยู่ไปในดิน
เขาจึงห้ามคนเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเข้าไปเหยียบย่ำบริเวณด้านในพระธาตุไงครับ
แล้วมีพุทธพยากรว่า จากนี้สืบไปเมื่อหน้า
ที่แห่งนี้ หมายถึงที่แห่งนี้ในอดีตนะครับ
จะเกิดเป็นเมืองชื่อฮาริพุนชัยนคร
และมีพระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่งมีพระนามว่าอาทิตยราชจะสร้างพระเจดีย์ทองบูชาเรา
แล้วก็มีพระองค์มหากษัตริย์ต่าง
ครอบครองสืบมาจนถึงพระกษัตริย์องค์ที่สามสิบ

เหมือนกับพี่พ่อบางคนคือเหมือนกับภาษาชาวบ้านก็เวทที่ถ่ายขับถ่าย
ปรากฏว่ามีกามาจิกพระองค์ท่านไม่ให้ถ่ายไม่ให้ขับถ่าย
จนกระทั่งต้องเอาเด็ก จับอีกาเสร็จแล้วเอาเด็กเนี่ยที่ไม่รู้ภาษาคนไปอยู่กับอีกา
แล้วให้เด็กโตพร้อมจากอีกาจนเด็กรู้ภาษากาจึงรู้ว่าตรงนี้มีพระธาตุ
พระองค์จึงได้ขุดขึ้นมาแล้วสร้างพระเจดีทองถวาย

จอมพระธาตุเจดีของประเทศไทยเป็นมงคล
เพราะฉะนั้นทุกปีจะมีวิธี

มีน้ำส่งพระราชทานมาทุกปี
พิธีงานบุญสลากย้อม
สลากย้อมตานก๋วยสลากนี่สำคัญผมก็มาทุกปี
ใครทำบุญตันก๋วยสลากจะมีคู่กับรวย
วันนี้มาแล้วจะพามูครับ
พระธาตุหริภุญชัย ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
ซึ่งประกอบด้วยธาตุกระหม่อม ธาตุกระดูกอก ธาตุกระดูกนิ้วมือ และธาตุย่อย
ถือได้ว่าเป็นพระธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีผู้คน
ให้ความเคารพบูชาอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียว
หลังจากรู้ประวัติกันไปแล้ว มูขั้นเทพจะพาไปมูในจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่ง
อยู่บริเวณข้างๆของพระธาตุนั่นก็คือจุดไหว้ไล่ศัตรูจุดนี้แหละครับ
ใครมีศัตรูนะคู่แข่งคนคิดร้าย หรืออุปสรรคเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย
บูชาเทียนสะดอกเคาะทูบนะเก้าดอกเทียนสามดอก
เขียนลายนามเลยเจ้ากรรมนายเวรนายกรนายขอใครมันตามเล่นงานเรานะ
แล้วเผาครับเผาในโคมป่องหรือภาคเหนือเรียกโคมป่องนี่
เป็นที่เดียวในประเทศเลยเท่าที่เคยเห็นนี่
ขอให้สรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์
ศัตรูคิดร้ายจงสลายไปมาลายไปปัญหาและทุกข์จงหมดไปสิ้นไปด้วยเถิด
แห่งเดียวในลำพูนและในล้านนานี้เดี๋ยวไปกันครับ

นี่คือ นี่คือวิหาร

แต่คนภาคกลางเรียกพระสังกัจจยนะ
พระองค์นี้เดิมทีเดียวเนี่ยหล่อมากนะ
รูปองค์ทรงท่านเนี่ยคล้ายกับพระพุทธองค์
งดงามผิวดุดสุยทองคำ
แต่การต่อมาก็มีคนไปกราบท่านแล้วเข้าใจผิด
ว่าท่านคือพระเจ้าท่านเลยอธิษฐานกายให้อวบอ้วน
รูปทรงองค์พิมพ์นะครับนี่เป็นพระผุมยาศิลปะหูคน
มีลักษณะเป็นบุคลาธิฐานแทนบุคคล ที่มีฤทธิ์มีบารมี
เดี๋ยวผมจะนำคณะไหว้สักการะอธิษฐานนะครับ
พร้อมกับท่านผู้ชมทางบ้านแฟนรายการมูไนท์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุข้าพเจ้าขอบูชาสักการะ
องค์ปุพพะผุมพยา ขอท่านจงประทานปัญญาและบุญจราศี
ให้ข้าพเจ้าผู้มาสการะในความเป็นผู้ศรัทธานี้
จงเกิดทรัพย์และสุขตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปได้เถิน
เป็น สดือเมืองที่เคยเป็น ที่ประทับของพระแม่เจ้าจามเทวี

ทางเมืองล้านนาเนี่ยก็ถือว่า สดือ ศูนย์กลางกาย
คือสิ่งสำคัญของมนุษย์ตามตำนานและประวัติ
ตรงนี้แต่ก่อนเคยเป็นที่ประทับ
หรือเป็นพระชวังส่วนพระองค์ของพระแม่เจ้าจามเทวี
ทิศนี้เป็นทิศโภคทรัพย์หรืออุดมทรัพย์ของเมืองลำพูน
แปลว่าใครจะมาสการะอะไรเนี่ยต้องมาไหว้ที่ตรงนี้ก่อน

เอาละครับนำมูในค่ำคืนนี้นะครับ
ทุกท่านลองติดตามแล้วทำไปพร้อมกัน
ปกติคุณมาคุณก็จะไปบูชา ทูบเทียนแพรที่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ
เขามีนะครับเพื่อมาบูชาสักการะห่ม
องค์หลักเมืองที่ณสดือเมืองที่ผมเล่าเนี่ยคือตรงนี้นะครับ
เห็นไหมครับเป็นฐาน ฐานเนี่ยก่อขึ้นมาตรงนี้
ทำพิธีฝังมงคลวัตถุต่างที่เป็นทองคำเงินหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
แล้วกรอบมาเป็นข้างบนเนี่ยเป็นไม้แกะนะเป็นรูปพระนะร้อยแปดนะครับ
หลักเมืองอินทขิลหรือเสาสะดือเมืองแห่งนี้มีอายุถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปี
ที่นี่ถือว่าเป็นใจกลางเมืองลำพูนเชื่อกันว่าเป็นจุดขุมทรัพย์ศักดิ์สิทธิ์
ที่ชาวลำพูนและคนไทยให้ความเคารพนับถือ
หากใครได้มากราบไหว้บูชาแล้วชีวิตก็จะประสบความสำเร็จ

ลาห่มกอธิษฐานขอให้ข้าเจ้าจงได้รับการคุ้มครอง
ป้องกันภัยจะทำสิ่งใดจงสำเร็จทุกประการ
ผ้านี้บูชาคุณบิดามารดา จงเป็นกำลังมงคลแก่ตัวเรา
สาธุข้าแต่องค์พระหลักเมืองพระสดือเมืองศักดิ์สิทธิ์
แห่งหริภุญชัยนครแต่การก่อนอายุนับ เกือบ สองพัน ปี
มงคลใดที่สถิตเสถียรเป็นมงคลอธิษฐาน
แห่งท่านผู้มาก่อนคืออดีตบุรพกษัตริย์
และทั่วเทพยดาจงน้อมเป็นมงคลอันนำมา
สำเร็จแก่ตัวข้าในทุกประการนั้นเถิด
เอาละครับ หลังจากที่ได้กราบไหว้สะดือเมืองกันแล้ว
จุดหมู่จุดต่อไปก็คือพระแม่เจ้าจามเทวี
เดี๋ยวเราตามมูขั้นเทพไปทำพิธีสักการะองค์ท่านกันเลยครับ
ที่ผมยืนอยู่เนี่ยในวัดพระธาตุอรุวิชัยเรียกคณะสดือเมือง
ผมมีโอกาสก็ได้นำศรัทธาสาธุชนร่วมเททองหล่อ
พระแม่เจ้าจามเทวีพระองค์เป็นปฐมกษัตริย์
แห่งล้านนาในจามเทวีวงศ์แล้วเมืองนี้ไม่ใหญ่
มีสันฐานเป็นรูปหอยสัง สร้างเมืองด้วยแรงอธิษฐานของพระมหาฤาษีทั้งห้า
แล้วเมื่อสร้างเมืองเสร็จแล้วพระแม่เจ้าประจำทีวีก็มาเป็นประถมกษัตริย์
เรียกได้ว่าเป็นมหากษัตริยาองค์แรกของประเทศไทยเลยนะ
เรามาบูชาศักระ ภาษารายการเรียกว่ามูให้ขลังให้ศักดิ์สิทธิ์
เพื่อเป็นบุญยฤทธิ์ให้หนึ่งเราผู้ชายไหว้ผู้หญิงเพื่ออะไร
ท่านเป็นมหากษัตริยาเพื่อให้สตรีนั้นรักและเมตตาแก่เรา
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะไหว้ เพื่อขอพรให้เป็นสตรีผู้มีเมตตามหานิยม
และมีอำนาจบารมีให้สามีเชื่อฟัง
เทพพระราหูทรงครุฑหนึ่งเดียวในล้านนาวันที่เททองหล่อเทพพระราหูทรงครุฑเนี่ย
ตรงกับวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระราหูท่านเป็นเทพก็จริงแต่มีในพุทธประวัติ
จึงเป็นที่มาของพระปรางโปรดอสุรินทราหู
แล้วมีพระปางนี้อยู่หน้าวัด

มาไหว้สการะเทพราหูทรงครุฑ
ตอนนี้นะครับราหูโคจรอยู่ในราศีกรกฎ

เล็งคนเกิดราศีมังกร
แล้วลาหูก็ยังกระทบกับอีกหลายราศีในมุมต่างกันไป
ส่งผลให้เกิดความฝืดเคืองทุกข์ร้อนย้ายบ้านเลิกกับแฟนมีปัญหา
หาโอกาสมาสักการะวันทาถ้าใครอยู่ล้านนาต้องมาที่
วัดพระธาตุหริพุนชัยคณะสดือเมืองสการะเทพราหูทรงคุด
ในโอกาสนี้ผมจะนำแฟนรายการมูไนท์และรวมถึงฝากไปถึงพี่หนุ่มกับมดดำนะเอาละครับเดี๋ยวมาสักการะอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกันครับ
มาที่นี่ก็มาไหว้พระราหูทรงครุฑ
ไหว้สดือเมืองไหว้ปู่พญาไหว้พระนอนศักดิ์สิทธิ์
สักการะพระแม่เจ้าจามเทวีครบสี่อย่างนี้
สูงสุดพระธาตุเจ้าริพุนใจห้าอย่างเป็นปัญจมหามงคล
ไหว้และเป็นกุศลเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตอย่างฉับพลันฟันธง
เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้
คุณมีเรื่องราวมูมูเรื่องราวเด็ด
เรื่องราวอยากจะให้มูขั้นเทพของเราแก้บ้างหรือเปล่า
เรารอเรื่องราวของคุณอยู่ที่ไหนเด็ดที่ไหนดีไปเจอคุณแน่นอนครับ
ครับผมเอาละครับเรื่องราวที่เรานำเสนอในค่ำคืนนี้นะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือจะไม่เชื่อก็ได้เป็นสิทธิ์ของคุณเลยนะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่นะครับ
กับผมมูตัวพ่อคุณมดดำมูตัวแม่
และอาจารย์ลักษณ์นะครับหมู่ขั้นเทพครับ
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
คารหน้ากลับมาเจอกันครับไปกันก่อนฮะสวัสดีฮะ